ไทยลีกระดูกาลใหม่ทั้ง สิบหก สโมสรของลีกสูงสุดเนี่ยนะครับ
คุณธัญญะวงนาคโฆษกคณะทำงานก็ออกมาบอกนะครับว่า
ทั้งสามค่ายจะขายแพ็คเกจในราคาเดียวกันคือเดือนละห้าสิบเก้าบาท
แล้วก็ถ้าใครซื้อทั้งซีซั่นเลยเนี่ยฤดูการละห้าร้อยบาท
ซึ่งทั้ง สาม ค่ายก็จะรับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนสโมสรจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของรายได้ที่ขายแพ็กเกจทั้งหมด
ในที่ประชุมยังได้ข้อสรุปว่าจะปรับโคต้าอาเซียนด้วยนะครับจากเดิมลงทะเบียนไม่จำกัด
เปลี่ยนเป็นลงทะเบียนนักเตะอาเซียนได้ไม่เกินสามคน
เพื่อให้โอกาสนักเตะไทยได้ลงสนามมากขึ้นโดยเริ่มในฤดูกาลนี้ทันทีเลยครับ สิบหกสโมสรนะครับเราก็ตามในวันนี้นะครับช่องทางที่จะดูฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ก็คือดูผ่าน โอ ที ที นะครับก็ดูได้ทั้ง เอ เอส True Vision แล้วก็ สาม บี บี นะครับสามช่องทางขณะที่ฟรีทีวีนะครับทางแพลน บี กำลังเจรจาอยู่ก็เชื่อแน่ว่ายังมีฟรีทีวีให้ความสนใจกับ
การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับ เราก็จะมีการปรับโควต้า ต่างชาตินะครับ ก็เป็น ห้าบวกหนึ่งบวกสาม นะครับ
โดยจากโควต้าอาเซียนที่ไม่จำกัดนะครับก็จะถูกจำกัดอยู่ที่ไม่เกินสามคนนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้กับ นักฟุตบอลไทยได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ
ก็จะบุ๊กจะเดินทางในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ

แล้วก็ลูวันครับรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยนะครับ